รูปร่างแปลกกำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำ
แต่ว่ามันคือตัวอะไรกันเนี่ย

ตัวอะไรอะมันจะงูก็ไม่งูจะปลาก็ไม่ปลานะคะ

ตัวยาวใช่ไหม

ดอะค่ะมันคือสัตว์ชนิดใหม่หรือเปล่าอะไรยังไง

เขาบอกว่าเขาก็เพิ่งเคยเห็นสัตว์ชนิดนี้เป็นครั้งแรก

ระหว่างที่เดินดูปลาแถวเขตป่าชายเลนเนี่ย
หลังจากที่เห็นเธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลย
ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้เพราะว่าตัวเธอก็ไม่เคยเห็นว่าสัตว์อะไรแบบนี้
มันคือปลาไหมมันคืออะไรยังไง
ทีนี้เธอก็เอาไปโพสต์ลงในติ๊กต๊อก
แล้วก็ไปถามคนโซเชียลว่าสัตว์ตัวนี้คือตัวอะไรกันแน่
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ทีมงานของเราก็เลยไปหาข้อมูลมาให้นะคะว่าสัตว์ชนิดนี้คือตัวอะไรกันแน่นะคะ
พอไปเทียบดูแล้วเขาบอกว่าน่าจะเป็นเจ้าตัวเพลียงทะเล
เพลียงทะเล ใช่หรือว่าหนอนไม้ป่าโกงกาง
เป็นสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทสัตว์ขาปล้อง
แล้วก็มีลำตัวลีบแบนจะสามารถว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ
แต่เขาบอกว่าทั้งหมดเป็นแค่การเทียบดูนะว่าคล้ายไหม
เพราะว่าเราก็เห็นในระยะนี้ประมาณนี้

มีข้อมูลว่าเจ้าสัตว์ตัวนี้มันคือสัตว์ชนิดไหนกันแน่
แล้วใช่เพลียงทะเลหรือว่าหนอนไม้ป่ากงกลางจริงหรือเปล่า
สามารถมาแนะนำให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคุณผู้ชม
เพราะว่าบอกจริงว่าบางอย่างบางทีดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นพร้อมกันนี่แหละ
ที่เรายังไม่ได้รู้นะแล้วเราก็เหมือนกับว่าได้ความรู้ไปพร้อมกันด้วยนะคะ